แล้วก็เป็นเรื่องเตือนใจสำหรับตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
คือมีตำรวจสองนายค่ะเขาออกตระเวนหาข่าว
เพราะว่ามีสายข่าวรายงานมานะว่าจะมีการส่งมอบยาเสพติดกัน
ก็ตระเวนออกหาข่าวแล้วก็ไปเจอแก๊งส่งมอบยากันจริงค่ะ
ก็มีการต่อสู้กันมีการยิงกันเกิดขึ้น
ตัวผู้กองรอดแต่ว่าดาบตำรวจเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเลยนะคะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมดาบตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ย
ชื่อว่าดาบตำรวจเคนอุดต่อมค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานปราบรามโรงพักวังชิ้นนะคะ
โดยถูกยิงที่หน้าอกขวาสามนัดกระสุนเนี่ยทะลุหลังสองนัด
แล้วก็ฝังในหนึ่งนัดเป็นการยิงแบบระยะเผาขนค่ะ
ซึ่งข้างศพเนี่ยก็มีปืนขนาดเก้ามอมอของดาบตำรวจเคนตกอยู่ด้วย
ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ชักปืนออกมาจะต่อสู้กับคนร้าย
แต่ว่าคงจะไม่ทันนะคะถูกยิงซะก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายวังชิ้นลองห่างจากทางเข้าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยประมาณสองร้อยเมตร
ในตำบลแม่เกิงอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ค่ะ
ส่วนผู้กองที่บอกว่ารอดชีวิตเนี่ยก็คือร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์สมบัติอายุห้าสิบเอ็ดปีเหมือนกันนะคะ
เป็นรองสารวัตรปราบรามโรงพักวังชิ้น
ก็เล่าให้ฟังบอกว่า ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์กับดาบตำรวจเคนเนี่ย
กำลังออกหาข่าวอยู่นั่งรถตระเวนออกหาข่าวอยู่เพราะได้รับแจ้งมาว่าจะมีแก๊งค้ายาส่งมอบยากันบนถนนเส้นนี้
แล้วก็ไปเจอกับชายรูปร่างใหญ่คนหนึ่งใส่เสื้อลายพรางทหารใช้
ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์ก็เลยลงไปสอบถาม

ไปสอบถามเสร็จปุ๊บปรากฏว่าชายคนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะคะ
ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่เข้าไปสามนัด
แต่เคราะห์ดีร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์กระโดดหลบกระสุนทันค่ะ
แต่มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่
ดาบตำรวจเคนพอเห็นว่ามีการยิงปืนเกิดขึ้น

คนร้ายก็เลยยิงสวนเข้าไปใส่ดาบตำรวจเคนหนึ่งนัด

แล้วก็เดินเข้าไปเจาะยิงซ้ำอีกสองนัด
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปค่ะ
คือจะสู้กึ่งอันนี้ครับแต่มันมันเร็วคือผมก็ต้องถอยถอยหลังก่อนนะ แต่ผู้ผมนี่จะวิ่งเข้าข้างรถ แล้วก็ ยิงผมมันเห็นไม่ไม่โดนมันก็มันมาไล่ แต่ก็ยิงนี่แล้วก็วิ่งขึ้นรถเลยครับ พลตำรวจตรีธนรัตน์ชุ่มสวัสดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่
ก็ออกมาบอกเลยนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญให้กับตำรวจด้วย

ส่วนคนร้ายคิดว่าคงหนีไปได้ไม่ไกลค่ะ
เพราะว่าให้ทุกพื้นที่เนี่ยบล็อกทางเอาไว้หมดแล้ว
และพยานที่เห็นก็คือตำรวจที่รอดชีวิตด้วย
จำรูปภัณฑ์สันธารได้ดีเลยนะคะ
จากการตรวจสอบตอนนี้รู้แล้วด้วยว่าคนร้ายเป็นใคร
มีการขออนุมัติหมายจับต่อสารจังหวัดแพร่แล้ว
คิดว่าวันสองวันนี้ได้ตัวมาแน่นอนค่ะ